หลังจากหนุ่มขับรถจักรยานยนต์ไปทำงานเนี่ย
ถูกสายเคเบิ้ลที่มันแบบห้อยระยงระยางมานะฮะ
เกี่ยวคอจนรถจักรยานยนต์ล้ม

เปิดเผยคลิปเปิดเผยภาพแบบนี้

โอ้โหจักรยานยนต์ถลายไปตามพื้นไฟแลบเลย
แต่ว่าจักรยานยนต์มาเร็วเหลือเกินนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ถนนบ้านกล้วยอำเภอไซน้อยจังหวัด

ก็พูดคุยกับนายวิวัตรพุ่มเจริญอายุ ยี่สิบหก ปี

ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม

ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
ที่บริษัทส่งของแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เมื่อมาถึงหน้าปั๊มตรงจุดเกิดเหตุ
มันร่วงมันห้อยลงมาจากเสาไฟฟ้า

ไม่สามารถหักหลบไปไหนได้เลย
ทำให้เขาต้องขี่รถจักรยานยนต์

เขามีสติมากเลยพยายามเกร็งคอเอาไว้
แต่ด้วยความเร็วของรถทำให้สายเคเบิ้ลมันยิ่งกระชากที่คอ
ตอนนั้นหายใจไม่ออกเลยมันมาพันอะไรแบบนี้แล้วนะฮะ
ก่อนที่เขาจะร่วงลงจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ถลายไปกับพื้น ห้าสิบ เมตร
ข้ามเลนไปฝั่งรถสวนเขาบอกโชคดีตอนนั้นน่ะ
ไม่มีรถขับสวนมาไม่งั้นเขาถูกชนถูกทับซ้ำแล้ว
แต่ว่าที่คอแล้วก็ตามร่างกายก็บาดเจ็บไงคุณ
บาดเจ็บจากสายเคเบิ้ลมันเกี่ยว

นะครับ เขาเล่าให้ฟังต่อว่าหลังเกิดเหตุ
พนักงานปั๊มน้ำมันวิ่งเข้ามาช่วยเหลือก่อน

ซึ่งเขาได้รับบาดเจ็บบริเวณลำคอแขนขวาแล้วก็ลำตัว
หมอต้องเย็บบริเวณคอจำนวนสองเข็ม
หลังเกิดเหตุก็แจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทอง
แล้วก็สายอะไรต่างนานา
เขาเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
โอเคตรงที่ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครอะครับพี่
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถรู้ด้วยว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับเรา
แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรมาอยู่ตรงนั้น
มันไม่ควรมาอยู่ตรงระหว่างช่องทางที่เราเดินรถ
พี่ก็มีไปรักษาตัวเองครับพี่แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่าณวันที่เกิดเหตุคือผมก็ไม่ได้แจ้งอะไรใครเลย

มีแค่พี่พนักงานที่เขาทำงานอยู่ที่ปั๊มเนี่ยมาช่วยผม
ครับจนตอนนี้มีใครมาติดต่อเข้ามา รับผิดชอบไหม

นี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เราก็นำเสนอบ่อยครั้ง
นี่พนักงานปั๊มเขาก็เห็นเหตุการณ์ตอนนั้น
เขาพยายามวิ่งไปช่วยเหลือคนที่รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าในก่อนหน้านี้ในพื้นที่อำเภอบางบัวทอง
ก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันมาแล้ว
ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
ก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขนะครับ

เรื่องของสายเคเบิ้ลสายไฟอะไรที่มันเกี่ยวคอนะครับ